สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับการขายหนูนาตัวโต
ช่วงนี้ใครที่ขับรถขับราผ่านไปแถวสุพรรณบุรีค่ะ
จะต้องเห็นติดติดติดติดกันเลย
ยังไงก็แวะช่วยเกษตรกรหน่อยละกันนะคะ

เตรียมพื้นที่เพาะปลูกไว้ได้เลย
เพราะว่าฝนมาแล้ว

ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
อธิบายภาพรวมแบบนี้ก่อนละกัน
ฝนที่มันตกเนี่ยภาคอื่นอาจจะเตรียมการเพาะปลูก
แต่ภาคใต้ระมัดระวังภัยที่จะเกิดจาก
ลักษณะเป็นภัยของธรรมชาติที่จะเกิดจากฝนตกหนักค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าสี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ย
ภาคใต้ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลากยาวจนไปถึงนราธิวาส
กลุ่มเมฆสีแดงสีส้มแบบนี้
แสดงว่าตกหนักเลยค่ะมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ตกหรือแทบจะไม่เจอเลยนะคะ
ระมัดระวังกันหน่อยหรือว่าใครที่ฝนตกอยู่ตอนนี้หนักแค่ไหน

อิทธิพลที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยช่วงนี้ค่ะ
ลมใต้แล้วลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะยังคงมีกำลังแรง
ปกคลุมทางภาคใต้ของประเทศไทย
บวกกับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พายุไซโครนค่ะ
ที่มีชื่อว่าอัศนีเตรียมจะขึ้นฝั่งอินเดียพรุ่งนี้
แต่เขาดึงเอาฝนค่ะฝนจากอ่าวไทยพัดเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้
แล้วมาเจอกับอะไร เทือกเขาสันกลาคีรีฝนตกหน้าเขานี่แหละค่ะ
ตกหนักตกนานตกยาวๆไปเลยเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคใต้วันนี้
ฝนตกเยอะจริงๆส่วนภาคอื่นๆค่ะเริ่มมาประมาณช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
แล้วก็จะกระจายในหลายพื้นที่หนักเบาแตกต่างกันไปนะคะ
ส่วนฝนที่เกิดจากพายุอัศนีเนี่ยพายุไซโคลนอัศนี
หลังจากที่เขาพัดขึ้นฝั่งไปนะพรุ่งนี้นะคะฝนประเทศไทยจะลดลง
แต่ช่วงที่เขาสลายตัวช่วงปลายสัปดาห์ค่ะพฤหัสศุกร์
ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งแหม่ฝนดีจริงๆประเทศไทยช่วงนี้
ส่วนฝนดีคลื่นก็สูงตามไปด้วยค่ะโดยเฉพาะทะเลฝั่งอันดามัน
จะเห็นว่าลักษณะแบบนี้มันเกิดจากอิทธิพลเจ้าตัวเดิมเลยค่ะ
พายุไซโครนอัศนีเนี่ยทำให้ฝั่งเนี้ยฝั่งอันดามัน
คลื่นสูงกว่าฝั่งอ่าวไทยสูงประมาณสองเมตรได้เลยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ไหนถ้ามีฝนตกหนัก
อาจจะสูงมากกว่าสองเมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งหน่อยนะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิในประเทศไทยนะตอนนี้ค่ะ
จะเห็นว่าไม่เป็นสีแดงเข้มก็คือไม่อุณหภูมิ
สูงจนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส

พื้นที่ที่มีฝนตกทั้งหลายภาคใต้ภาคเหนือ
อุณหภูมิสบายค่ะยี่สิบห้าองศาเซลเซียสแต่